นอกจากซื้อข้าวของซื้อของไปเส้นไหว้บรรพบุรุษแล้ว
ที่ขาดไม่ได้เลยในวันศาสตร์จีนก็คือการเผากระดาษเงินกระดาษทอง
แล้วก็ข้าวของต่างให้กับผู้ล่วงลับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าวันศาสตร์จีน สี่จุดศูนย์ ในปีนี้
จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปหรือว่าแปลกไปบ้าง
ติดตามพร้อมกันเลยนะคะกับคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ
โกอีพิมแคตตาล็อกสินค้าที่มีข้าวของเครื่องใช้หลากหลาย
ที่ถูกพัฒนาให้เข้ากับเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์
ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้ากล้องถ่ายรูปไอแพด
รถสปอร์ตหรูและกระเป๋าแบรนด์เนม
เครื่องกระดาษไหว้บรรพบุรุษแผ่นเดียวจบทุกความสะดวกสบาย
ลูกหลานชาวจีนจึงนิยมซื้อไปเผา
ให้บรรพบุรุษในวันศาสตร์จีน
โดยมีความเชื่อว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
จะมีความเป็นอยู่สะดวกสบายขึ้นค่ะ
แม่ค้าขายเครื่องไหว้ย่านเยาวราชเล่าว่า
สินค้าที่นำมาขายพยายามหาของแปลกใหม่ตามยุคสมัย
มานำเสนอให้ลูกค้าได้เลือก
แต่ที่ขายดีที่สุดคือเสื้อสูตรหลากสี
ราคาเฉลี่ยชุดละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทค่ะ
ก็เลือกแบบสวยงามหน่อยทำมาทันสมัยหน่อย
เขาเคยชอบสมัยนี้มันเก่าไปเขาก็ไม่เอา
มีขึ้นก็ไหว้บรรพบุรุษ
เพราะว่าตั้งแต่ดั้งเดิมมาเป็นร้อยปีก็ต้องไหว้

ส่วนกล่องนี้คือเครื่องประดับ
มีทั้งสร้อยเพชร ไอโฟน นาฬิการู แว่นตา
หรือจะเป็นพาสปอร์ตและตัวเครื่องบิน
ให้บรรพบุรุษได้ใช้เดินทางท่องเที่ยว
ลิปสติก น้ำหอม มัสคาร่า เซ็ตเครื่องสำอางก็มีค่ะ
ลูกหลานที่กำลังเตรียมไหว้บรรพบรุษในวันศาสตร์จีนนี้นะคะ
หลายคนนะคะจะซื้อกระดาษไหว้บรรพบุรุษที่ใหญ่ขึ้นทุกปีค่ะ
อย่างปีนี้บ้านเดี่ยวทรงยุโรปหลังนี้ค่ะ
ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบคัน
ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำสนามย่าห้องฟิตเน็ต
รวมไปถึงห้องคาราโอเกะชุดนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ส่วนกระดาษที่นำมาไหว้เจ้าจะแยกต่างหากนะคะ
ประกอบด้วยถังเงินถังทองเทียงเถาจี้และกระทงบัวลาย
เพื่อไหว้ขอพรขอเงินขอทองและโชคลาภ
จากเครื่องกระดาษต่างแล้ววันศาสตร์จีน
ยังมีการเส้นไหว้บรรพบุรุษด้วยของขาวหวาน
สำหรับของเส้นไหว้ที่ประชาชนเลือกซื้อมากที่สุด
คือเป็ดพะโล้สื่อความหมายว่าสิ่งบริสุทธิ์
และไก่ต้มหมายถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ส่วนขนมเข่งและขนมเทียนสื่อถึงความราบรื่น
และผลไม้มงคลอย่างส้มหมายถึงโชคลาภค่ะ
วัชรพงศ์ชัยงามถ่ายภาพ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน